มาดูเรื่องของเหล้าเป็นเหตุค่ะมีคุณลุงคนนึง
คือเขาเมาได้ที่หลังจากนั้นเริ่มโวยวายโวยวายใส่ญาติ
ประเด็นที่โวยวายเรื่องอะไรเรื่องที่ญาติเนี่ย
เอาพัดลมมาช่วยคือเอาแบบเป็นพวงหลีดพัดลมอะ
มางานศพแม่เขาแต่ดันเขียนเอาไว้ว่าบริจาคให้พระ
คือระบุไปเลยว่าพัดลมอันนี้บริจาคให้พระ
เอาทำไมถึงไม่ให้ผู้ที่เสียชีวิต หรือไม่ให้ครอบครัวเขา
อะไรแบบนี้แค่นั้นแหละค่ะเรื่องประเด็นแค่นั้นเอง
คุณลุงก็โวยวายโวยวายไปตะโกนด่าญาติถึงหน้าบ้าน
ว่าเขียนแบบนี้ทำไมใครเป็นคนเขียนอย่างนั้นเลยนะคะ

ลุง ฮะ มีอะไร มึงถืออะไรมา มึงถือมีดาบมาเหรอ
ไม้นี่ เห็นไม้ไหมเนี่ย แน่ใจกับลุงเหรอ
กูถามว่าทำไม ไม่ใช่ผมมาตีหมาเนี่ยหมามันเห่า
แม่ยายมึงอะกับลูกสาวมึงอะมาเขียนพูดอย่างนี้
เขียนทำไม เขียนทำไม เขียนทำไม ไปซื้อพัดลมมา ตกใจเลยไม่รู้ นอน เขียนอะไร
เขียนว่า พัดลมตัวนี้มอบให้ป้าแจ้แล้วมึงไม่มอบให้ย่ามึงล่ะ
ใครเป็นนั่นคิดที่ว่าเขียนน่ะ ไอ้พัดลมตัวเนี้ยไปเขียนว่าตั้งที่หน้าศพแม่
กูอะมันเขียนว่า พัดลมตัวนี้ขอมอบให้ป้าแจ้ใครพูดใครเขียนลงไป
กูจะถามว่า เมียมึงหรือไม่ยายมึง งั้นเดี๋ยวไปถามที่ร้านเนาะ
ร้านเขาเขียนให้ ร้านเขาเขียนให้ อยู่ร้าน ฮะ อ้าวใครคนพูดล่ะ
ถ้าไม่พูดเขาไม่เขียนให้ไอ้หลานเปิดประตูมาคุยข้างนอกมาคุยข้างนอก
ความรู้สึก ฟังก่อน ความ ความรู้สึกมันอะ มาคุยข้างนอกมา คุยข้างนอก ไม่เอา
ลุงไม่คุยข้างในแล้วมาคุยข้างนอกถ้ามึงพูดอย่างนี้กูไม่คุยข้างนอก
งั้นก็คุยพรุ่งนี้ งั้นคุยพรุ่งนี้นู่น กูไม่คุยกู
ประเด็นมันคือแค่นี้จริงอย่างที่บอกนะคะ
ลุงเมาลุงควรไปนอนนะไปเอะอะโวยวายท้าทายเขายามค่ำคืน
เกิดอะไรรุนแรงมันจะเสียกับเสียทั้งสองฝ่ายที่ไม่ออกไปไม่ได้กลัว
แต่กลัวว่าจะไม่ได้อยู่กับลูกอยู่กับเมียไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยังไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าแถมยังมาท้าต่อยหน้าบ้านอีก
เป็นข้าราชการซะเปล่าอันนี้เป็นเพจเนี่ย
ข้อความที่ระบุเอาไว้นะคะหลานตำรวจแท้ยังไม่เคยเบ่งใส่คนอื่นเลย
ฝากแชร์ถึงต้นสังกัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ข้าราชการท่านนี้เมาสุราอารวาสหน้าบ้านเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
สมควรประพฤติตนแบบนี้ไหมแล้วจะมาท้าผมยิง
ข่มขู่ว่าจะเด็ดหัวขอให้เพื่อนที่รักผมทุกคนช่วยแชร์หน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยต้องไปคุยกับเจ้าของเรื่องนี้นะคะ
ต้นเรื่องอะค่ะอยู่ที่ตำบลมงคลธรรมนิมิตร
อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่ามีปากเสียงกับลุงของภรรยา
กลางดึกยี่สิบแปดตุลาคมนะคะ เรื่องอะไร เรื่องพัดลมพวงหรีดที่ลุงไม่พอใจ
เพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยเขียนข้อความว่ามอบพัดลมนี้ให้พระ
แต่ตอนเช้าลุงเขาก็กลับบ้านของเขาในจังหวัดอายุทยาแล้วค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาและภรรยารู้สึกไม่ปลอดภัย
เหมือนกับไปสร้างปัญหากลายเป็นปัญหากับญาติญาติ

ตอนนี้ก็เลยประกาศขายบ้านเลยค่ะจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ปัญหาจะได้จบๆไปนะคะ ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ แฟนผมเนี่ยกับแม่ยายผม ทำของใส่ น้องชาย
เขาเสียชีวิตแล้วเช้ามาเขาก็มาขอโทษเพราะตัวตัวเขาเองก็รู้นะเพราะบ้านผมก็มีกล้องวงจรปิดอะไรอยู่ วันนั้นก็มีหลายคนอยู่ที่ที่ที่เขามาโวยวายก็มาขอโทษ
แต่อันนี้คือว่าเขาน่าจะกลับบ้านแล้วที่ไหน

แต่ในคลิปก็มันมันเป็นไปตามที่ผมได้ลงไปครับ

ตัวผมเองไม่ไม่ได้ใจไม่อยากอยู่แล้วเนี่ย

ใจผมอยากกลับไปอยู่ไม่บ้านสลับบุรีก็ปลาจีน
เพราะผมก็โพสต์ขายไปแล้วว่ามันมันทำให้ผม
การใช้ชีวิตประจำวันมันมันไม่ปกติแล้ว
จะไปไหนมาไหนมันต้องคอยระวังตลอด